ช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เรื่องของการดื่มสุราทำให้คนเปลี่ยนไปเสมอ
จากเพื่อนก็กลายเป็นศัตรูกันได้เหมือนกันนะ
ถูกต้องครับชายอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเดินทางมาหาเพื่อน
อายุหกสิบเจ็ดปีเขาเคยบวชมาด้วยกันครั้งหนุ่ม

กินไปกินมาแหมพูดจามเริ่มไม่เข้าหู
เริ่มขัดใจเริ่มมีการท้าต่อยตีเอามีดแทงกันเจ็บทั้งคู่เลยครับ
เหตุการณ์นี้ก็กลายเป็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันขึ้น
เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลดอนมะเกลืออำเภออูทอง
จังหวัดสุพรรณบุรีเย็นเมื่อวานนะครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณบ้านไม้
ก็เนี่ยฮะต้องขออนุญาตทำเป็นภาพสีขาวดำนะเพราะว่าเลือดเยอะจังเลยนะฮะ
บ้านไม้บ้านนี้นะฮะก็มีคนเจ็บถูกแทงเข้าที่ใบหน้าศีรษะและข้อมือ
จมกองเลือดอยู่แล้วครับก็เลยเข้าไปช่วยกันประถมพยาบาล
จนฟื้นแล้วก็ทำแผลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทราบชื่อต่อมาคือนายบุญเรียงวันทนเงาอายุหกสิบเจ็ดปี
แล้วก็มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนคือในพานแก่ห้อยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
เจ้าของบ้านนี่แหละก็ถูกแทงตามร่างกาย
ชาวบ้านก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้วนะครับ
จากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายบุญเลี้ยงเนี่ยเดินทางมาจากขอนแก่นมาหานายพานเป็นเพื่อนกัน
เจ้าของบ้านทั้งคู่เป็นเพื่อนกันสมัยบวชคือต้องบอกแบบนี้ว่า
เพื่อนสนิทกันมากเลยครับแต่พอศึกแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป
จนกระทั่งนายบุญเรียงเนี่ยมาหาในพานเมื่อวาน
ทั้งคู่ก็ซื้อเหล้าขาวมานั่งกินมานั่งดื่มกัน
แล้วเริ่มพูดจาขัดใจกันทะเลาะกันเอามีดทำครัวทำร้ายกันแทงกันจนเจ็บทั้งคู่
ก็เดี๋ยวจะมีการสอบประคำทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ